คุณผู้ชมครับปัญหาภัยคุกคามในโลกไซเบอร์นั้น

แล้วก็ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนั้น
ได้เปิดช่องทางในการร้องเรียนปัญหาต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์
ติดตามเรื่องนี้จากคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
ให้เราสามารถร้องเรียนได้เมื่อพบปัญหาออนไลน์
โดยเริ่มจากกดตรงแจ้งเรื่องร้องเรียน
ซึ่งทำได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนค่ะ
ขั้นตอนแรกเลือกหมวดหมู่ว่าเป็นการร้องเรียนประเภทไหน

ปัญหาภัยคุกคามไซเบอร์
ขั้นตอนต่อมาจะเป็นแบบฟอร์มให้เลือกลักษณะเรื่องราวที่ต้องการร้องเรียน
ประเภทของสื่อมีพฤติกรรมผิดกฎหมาย
มีให้เลือกทั้ง ไอ จี เฟซบุ๊ก ไลน์ บล็อก
รายละเอียดการทำความผิดและแนบภาพถ่ายเป็นหลักฐาน

ข้อมูลจะถูกส่งไปที่สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อส่งเรื่องให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหา

เอาเป็นว่าเรารับเรื่องเข้ามาแล้วกระจายหลังบ้านก่อน
เพราะมิฉะนั้นมันจะลำบากมากเลย
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง สามจุดห้า เท่า

จึงจำเป็นต้องเพิ่มช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน
ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่คือการซื้อสินค้าออนไลน์
แล้วไม่ได้รับสินค้าตรงตามที่สั่ง
และการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลหลอกลวงด้านการเงิน
จริงต้องยอมรับว่าแก้ปัญหาได้ไปประมาณสักไม่กี่ร้อยเรื่องนะคะ

แก้ปัญหาจริงๆไม่กี่ร้อยเรื่องแต่หลายร้อยเรื่องนั้นมีบางเรื่องที่ Impact สูงมาก Impact สูงขนาดที่สามารถทำพยานหลักฐานฟ้อง
ษาได้เลยเนี่ย Impact สูงค่ะ คิดเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นประมาณเหรอคะพี่ว่ายังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์

การส่งจดหมายข้อมูลส่งจดหมายอีเมลหลอกข้อมูลทางการเงินค่ะ
แก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีนะคะ
เมื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประสานแก้ไข
และแจ้งความคืบหน้าให้เร็วที่สุดภายใน หนึ่งถึงสาม วัน
ในกรณีที่ไม่ซับซ้อนมาก
หรือผู้ร้องเรียนสามารถติดตามความคืบหน้าได้
ภายในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน